ดีมากนะคะบอกเลยว่ามีร้อนเหล่ารึเปล่าคุณผู้ชม
เรื่องมันมายังไงเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ
คุณผู้ชมจุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยมันมาจากสเตตัสของพี่หนุ่มกลา
พี่หนุ่มเนี่ยโพสต์ข้อความว่าแค่สี่นาที จุดจุดจุด
แล้วพี่หนุ่มก็มาคอมเมนต์นะคะพูดคุยกับแฟนว่าสี่นาทีทำอะไรได้บ้าง
แฟนเพลงเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเลย
แต่เราไปสะดุดเอาคอมเมนต์หนึ่ง
คอมเมนต์ของคุณก้องห้วยไร่คุณผู้ชมดูตามนะคะ
คุณก้องคอมเมนต์แบบนี้คุณผู้ชมออกไปคุยโทรศัพท์แล้วรีบลบครับ
สี่นาทีทำอะไรได้บ้าง
เขาบอกว่าเขาออกไปคุยโทรศัพท์แล้วเขาก็จะรีบลบเลย
สี่นาทีเนี่ยมันทันแน่นอนแน่นอน มันทันแน่นอน
ป๊าติโทแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าหางานให้ตัวเองไหมคุณผู้ชมค่ะ
แล้วคอมเมนต์ของคุณก้องนะ ไม่รอดพ้นสายตาเมียน้องเบล

แล้วบอกเลยแต่ละข้อความโอ้โหจากหัวอกเมีย
มันมีผลกระทบกับความปลอดภัยของคุณกล้องจริง
น้องเบลเนี่ยเขามาด้วยความไวแสง
ฟาดเปรี้ยงเขาให้นะเขาบอกว่า
ถึงลบก็รู้ค่ะรู้ด้วยว่าอีไหนบ้าง
อีกข้อความหนึ่งให้มันสะดุ้งกันไปเลย
ให้แท็กหาไหมเออให้แท็กหามันไหมเอาไหมล่ะนี่
เขาบอกเลยนะ นี่เขาแซวเขาหยอกกันใช่ไหมสาบานไหม
เขาอาจจะหยอกกันแต่ดิฉันเนี่ยเล่าให้เขาตีกันแล้ว
เออนะคะเจอแฉยับกลางคอมเมนต์ขนาดนี้
รีบเข้ามาคอมเมนต์บอกแม่กลับบ้านเราก่อนดีกว่า

แนะนำคุณก้องนะทีหลังถ้าลบไอ้สี่นาทีที่แบบโทรหาแล้วลบ

ใช่น่าจะทันอยู่นะลบคอมเมนต์เนี่ยสี่นาที

โถขอสงบศึกค่ะชวนเมียกลับบ้านแบบดื้อแบบนี้เลย
แต่เราเชื่อนะคะว่าไม่มีบ้านไหนเนี่ยบ้านตรงบ้านแตกอะไรหรอกค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมสามีเนี่ยเขาก็หยอกภรรยากันเล่น
เพราะในเฟซบุ๊คของทั้งคู่เนี่ยเขาก็แห่กัน
และแถมนี่ล่าสุดนี่รักเมียสุดหัวใจ

เวลาสามีเราไปทำอะไรมานะคุณผู้ชมสังเกตไหม

เออนะคะแต่ว่านี่เขาไม่ได้ตีกันเพราะว่าอะไรนะคะ

บอกว่าเออพี่พี่อ้อนตอนตีสี่พี่

เพลงชื่อว่าจบสวย

บอกเลยว่ามันเข้ากับสถานการณ์จริงนะคะ

โดยน้องเบลแต่งคุณสามีค่ะ อืม ลดมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นการง้อได้สำเร็จนะ เอา เพลงไป่ อ้อนเธอ จบสวยค่ะทุกคน อืม เอ อ ใช ถูกต้องแล้วค่ะ เออ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะที่น่ารักดีนะ